ผักสดผักสวนครัวดีแบบนี้มันดีต่อใจจริงค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้ามาแล้วนะคะ
เช้าแบบนี้ได้มาเดินชมแปลงผักที่ปลูกแบบปลอดสารพิษ

คือเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องขอย้ำขอเตือนกันแบบนี้เป็นประจำทุกเช้านะคะ
วันนี้ดูเหมือนว่าภาคเหนืออย่างเชียงใหม่จะมีดัชนีคุณภาพอากาศที่อยู่ในเกณฑ์ที่พอยิ้มได้
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะดัชนีคุณภาพอากาศขึ้นแถบแดงน่าเป็นห่วงคุณผู้ชม
อยู่อันดับสิบสามของโลกนะคะตรวจสอบจาก แอร์ Visual แล้วมีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
เอ คิว ไอ เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มากกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรละค่ะ
ดูกันตลอดทั้งสัปดาห์ดูเหมือนว่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงนะคะ
เช็คกันวินาทีต่อวินาทีได้เลยถ้าดูข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นส่วนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่
คือมีพื้นที่เสี่ยงหลายพื้นที่ในเขตเมืองของกรุงเทพมหานครสาเหตุก็เพราะว่าช่วงนี้ลมที่มันพัดผ่าน
กรุงเทพมหานครภาคกลางรวมถึงปริมณฑลเนี่ยลมกำลังอ่อนลงนะคะ
ทำให้มีการสะสมของฝุ่นมากขึ้นขณะที่ช่วงนี้นะคะ
อุณหภูมิเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยอาจจะรู้สึกได้ถึงอากาศที่ร้อนในบางพื้นที่
แต่พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถบตอนบนนี้นะคะ
ยังคงมีปัจจัยจากมวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่แม้จะเป็นกำลังปานกลางและ
กำลังอ่อนลงและไม่ได้หนาวจัดเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตาม
แต่ยังทำให้ตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกด้วย
แต่ว่าพูดถึงยอดดอยยอดภูนะคะอุณหภูมิก็ยังคงอยู่ในช่วงของอากาศเย็นถึงอากาศหนาวในหลายพื้นที่
เฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนเรื่องของความไม่สบายรวมไปถึงการสัญจรในช่วงที่มีหมอกด้วย
เพราะว่าหลายพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่ตอนบนเท่านั้น
ภาคกลางกรุงเทพมหานครหลายจังหวัดหลายพื้นที่เนี่ยก็มีหมอกในตอนเช้า
ขณะที่ภาคตะวันออกจะมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนบางพื้นที่แถบจังหวัดชุมพรลงไปนะคะ
มากหน่อยก็คือแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ขณะที่ฝั่งอันดามันก็จะมีฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เบานะคะ
กรุงเทพมหานครเองค่ะตอนเช้าเนี่ยมีเมฆบางส่วนมีหมอกในตอนเช้า
เพราะฉะนั้นค่ะทั้งเมฆทั้งหมอกทั้งฝุ่นทั้งควันมันปนกัน
หลายคนก็ยังคงต้องดูแลตัวเองด้วยการพกหน้ากากอนามัยใส่เพื่อป้องกันอยู่นะคะ
หรือว่าถ้าระวังไม่ออกนอกสถานที่ได้อยู่ในบ้านเปิดเครื่องกองอากาศดีก็คงจะทำให้สบายกันได้ด้วย
แต่ถ้าใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดปลูกผักแบบนี้คิดว่าคงจะมีความสุขกับการได้ดูแลสวนครัวแล้วก็ได้กินผักที่มีประโยชน์ดูแลสุขภาพร่างกายด้วย
ดิฉันขอไปเก็บผักก่อนแล้วกันเห็นว่าคุณรสรินกับคุณสุภัสราไปกดดูแลสุขภาพเดี๋ยวให้น้องกระต่ายช่วยเก็บนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ